ปรากฏว่าคนไม่ค่อยมาแล้วร้านรวงต่างเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขาก็เหงาเลย
โดยเฉพาะเวทีคอนเสิร์ตกลายเป็นเล่นดนตรีให้กับเก้าอี้ฟัง
เพราะว่าไม่มีคนมาฟังเลยค่ะคุณผู้ชม
ส่วนบรรยากาศที่ลานอนุสวรีเท้าสุรนารีเนี่ยนะคะ
คนก็มาถ่ายรูปกับป้ายประปราย
ถ้าเกิดภาพรวมพูดถึงที่โคราชเนี่ยคนไม่ค่อยจะเยอะ
ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากมาตรการที่เข้มข้นด้วย
บางคนเขาบอกว่าโอ้โหมีเงื่อนไขเยอะไง
งั้นเราอยู่บ้านฉลองกันกับครอบครัวดีกว่า

พาไปต่อค่ะภาพเนี่ยต่างกันพอสมควรเลยนะคะ
โคราชไปเชียงใหม่คุณผู้ชม
ที่เชียงใหม่เนี่ยเขาจัดคืนแรก
ที่นี่คือที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะ
ที่แม่เหี่ยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ
สำหรับคนที่ไม่ได้ติดเชื้อเนี่ยนะคะ เข้าไปในงานได้ แล้วในงานเนี่ยเขาก็ตกแต่งไฟเขามีธีมด้วยนะ เป็นธีม Magical Night ความมหัศจรรย์ยามค่ำคืนในอุทยาน
ชพฤกษ์ค่ะ ก็มีอุโมงค์แสงไฟ มีไฟตกแต่งประดับประดาให้ได้ถ่ายรูปกัน กิจกรรมบนเวทีเนี่ย

กิจกรรมแบบนี้ก็ต้องมีมาตรการที่สำคัญนะฮะ

หมอเบิร์ตหรือว่าผู้ช่วยโฆษกสบค.

สายพันธุมิครอนแล้วกว่า

แล้วก็โอมิครอนกระจายไปทั่วประเทศ

ผู้ติดเชื้อโอมิครอนอีกหรือเปล่านะครับ
และกระทรวงสาธารณสุขได้จำลองสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบ
โดยเฉพาะสายพันธุมิครอนออกมา สาม แนวทาง
ตอนนี้เรามาถึงทางแยกของการระบาด
ซึ่งทางปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิตบอกว่า

เพราะเป็นทางแยกที่เราต้องคิดคำนวณการระบาดของโอมิครอนด้วย

มันจะเป็นการประบาดเวฟสี่
กราฟที่ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขเอาออกมาให้ดู
ว่าเรามีทางแยกสามทาง
เราจะไปทางไหนอยู่ที่ใจของท่านเหมือนกัน

นี่ครับทางแยกของการระบาดโอมิครอนนะฮะ

ขอดูกราฟที่เป็นเส้นสามเส้นหน่อยได้ไหมครับ

กราฟสีเทานี่นะครับ

ใช้เวลา สามถึงสี่ เดือนในการควบคุมการระบาด

มาตรการต่างไม่ใช้ประชาชนไม่ร่วมมือ
อาจจะมีการติดเชื้อรายวัน สามหมื่น ราย

มันจะโด่งขึ้นมาเป็นเนินภูเขาทะลักทะล้น

แล้วก็อาจจะทำให้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ

เรียกว่าเป็นฉากกระทัดแรก
คือรุนแรงที่สุดระบาดและควบคุมยาก

เส้นกราฟที่สองคือเส้นกราฟสี

กราฟตรงกลางขอดูเส้นกราฟอีกทีหนึ่งได้ไหมครับ

บอกว่าถ้าเราทำอะไรแต่ว่าก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะคุณ
ทำอะไรกลางตัวเลขของผู้ติดเชื้อโอมิครอน
ก็จะอยู่ระดับกลางตรงที่

นี่ฮะระดับปานกลางเนี่ยนะครับ

ประชาชนร่วมมือเต็มที่ฉีดวัคซีนกันเต็มที่

หรับผู้ติดเชื้อโอมิครอนรายใหม่
แต่นี่มาถึงทางแยกคุณผู้ชมเห็นตรงทางแยกไหมฮะ เนี่ย อืม

คุณคิดดูว่าเราจะทำหรือไม่ทำอะไรเลยหรือเปล่า

นี่ฮะเรื่องของการทำแบบ
แบบนะฮะฉากกระทัดสามรูปแบบ
หรือว่าระดับความรุนแรงของโอมิครอน

เพราะบางคนถ้าฟังว่าฉักกระทัดอะไรนะ
ที่กระทรวงสาธารณสุขพูดเดี๋ยวจะงง
เดี๋ยวจะงงก็คือเหมือนบางคนก็เรียกว่า

เรื่องนี้เนี่ยเราก็ไปสอบถามหมอตีนะคะ
นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขเหมือนกัน
ก็บอกว่าเนี่ยพอเห็นภาพจำลองฉากกระทัดที่เกิดขึ้นแล้ว
ก็จะเอาเรื่องนี้หารือกับที่ประชุมของสาธารณสุขด้วย
หลักต้องขอความร่วมมือจากประชาชนนี่แหละค่ะ
ส่วนการระบาดของโอมิครอน
เท่าที่ตรวจสอบดูอาการไม่รุนแรงก็จริง

พยายามไม่ให้กระทบกับความเชื่อมั่นอยู่นะคะ

เมื่อตอนเมษาที่ผ่านมามันเกิดอะไรอะ
มันเกิดที่ทองหล่อก่อนคลัสเตอร์ทองหล่อ
แล้วก็ต่อด้วยสงกรานปีใหม่ไทย
หลังจากนั้นเดลต้าหนักเลย
คราวนี้ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าไง

มาตรการหลังปีใหม่เดี๋ยวจะประเมินอีกรอบนึงนะคะ
ช่วงปีใหม่อาจจะมีกิจกรรมเยอะ
แล้วมันหลีกเลี่ยงการแพร่ระบาดยาก
เพราะว่าส่วนใหญ่ประชาชนก็จะไปรวมตัวกัน
กลับภูมิลำเนาแล้วเดี๋ยวกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง
ล่าสุดนักข่าวของเราก็ไปถามคุณอนุทินชาญวิรากุล
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะ
บอกว่ามาตรการที่อาจจะเข้มหลังปีใหม่

หลังจากกลับกันมาจากปีใหม่
หรือจำกัดการทำงานแบ่งเป็นช่วงเวลาเพื่อลดความเสี่ยง

หากทำได้ก็จะเกิดความปลอดภัยมากขึ้น ค่ะ

คงไม่ได้เป็นมาตรการที่ออกมาเข้มงวด
อันนี้คือเขาขอความร่วมมือกับทางหน่วยงานราชการแล้ว

แล้วตัวเลขจะเห็นชัดหลังจากปีใหม่สองอาทิตย์ไปแล้วค่ะ
ส่วนความคืบหน้ากรณีนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอล
หลบหนีระหว่างการกักตัวจากโรงแรมแห่งหนึ่ง
ย่านสุขุมวิทย์ที่กรุงเทพแล้วก็ไปนู่นเกาะสมุย
ล่าสุดเมื่อคืนนี้ตำรวจท่องเที่ยวสุราธานีคุมตัวมา
ดำเนินคดีที่สนทองหล่อแล้วนะฮะ
นี่ครับหลังจากที่ผู้ชายคนนี้คือนายโอฮัทบรันซ์
อายุ ยี่สิบเก้า ปีชาวอิสราเอลกระทำการหลบหนีการกักตัว
อันนี้ถือว่าผิดข้อกฎหมายในบ้านเราเลยนะ
โดยเฉพาะพรบควบคุมโรคติดต่อ
เมื่อคืนนี้ก็ได้นำตัวมาที่สนทองหล่อ
เพื่อให้พนักงานสอบสวนได้มีการสอบสวนทันที
สำหรับการจับกลุ่มนายโอฮัทถูกตำรวจท่องเที่ยวสุราธานีควบคุมตัวได้
เกาะสมุยจังหวัดสุราธานีแล้วก็ยืนยันตอนแรกผลเป็นลบนะ
แต่เพื่อความปลอดภัยของชุมชนกรมควบคุมโรค
มีความเห็นให้กับตัวนักท่องเที่ยวรายนี้
จนถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
ดังนั้นก็ได้นำตัวนายโอฮัทมาดำเนินคดีต่อที่สนทองหล่อทันทีนะครับ
เมื่อสารพิพากษาแล้วจะให้ออกนอกราชนาจักร
ตามพรบคนเข้าเมืองพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองต่อไปนะครับ